ตึงแห่งวิกหมอชิด

นะคะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มบิวนัทพล

เลยแต่ว่าเพิ่งได้เลิกเปิดตัวครับ
ซึ่งเห็นหนุ่มบิวเล่นละครบู้ตลอด

แหมยังอายอยู่นิดหน่อย
ส่วนพระเอกรุ่นพี่นะคะที่บิวยกให้เป็นไอดอลเลยก็คือ
พี่อ๊อฟชนะพลค่ะที่เก่งรอบด้านเลย
แถมยังชอบเข้าวัดทำบุญมูเตลูขอพรพระ
เฮงจนปังดังทุกวันนี้ด้วยครับ
ยังยังไม่มีครับยังไม่มีซิกแพคเพราะว่าเราก็ทำงานด้วย จริงๆมันเป็นข้ออ้างของผมแหละ เราขายความสามารถแล้วกัน อุ้ยกล้าพูด แต่ถ้าเอาจริงๆเลยก็คือพี่
ออฟชนะพลครับ เพราะว่าแต่หน้าคล้ายกันนะ นะครับเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายกัน พี่เขาเก่งทุกด้านเลย โอ้ยบิวไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ มูเหมือนพี่ออฟไหมพี่ออฟเขามูอะ โอ้นะคะก็รอติดตามผลงานรับรองว่าปัง แจ๊กกะลินก็ยืนสัมภาษณ์ไปบิดไป
แต่เอาจริงนะไม่ว่าข่าวดาราชายคนไหนขึ้นมาพวกเราก็จะพูดว่าล่อ